การกลับมาจากการแข่งขันของจีนในระดับเอเชียนะครับที่ประสบการณ์เขาเยอะมากนะครับ
การแข่งขันระดับโลกเนี่ยเขาก็จัดมาหลายรายการแล้วนะครับแต่ว่าในเอเชียนเกมส์เนี่ยต้องรอถึงสิบปีด้วยกัน
การกลับมาครั้งนี้นะครับเลยมีการลงทุนค่อนข้างมหาศาลนะครับ
จัดแบบไม่กลัวขาดทุนเลยแล้วจัดเนี่ยมาตรฐานผมว่ามองไปถึงโอลิมปิกสบาย
เพราะจีนก็เคยผ่านจุดนี้มาแล้วเหมือนกันนะครับทั้งเรื่องของที่พักนักกีฬา
เรื่องของสนามแข่งขันทุกอย่างนะครับมันดีหมดเลย
ติดตามได้จากรายงานนะครับของคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลครับ
หลากหลายมหากรรมกีฬาที่เจ้าภาพแต่ละประเทศรับหน้าที่จัดแข่งขัน
ถือเป็นหน้าเป็นตาของแต่ละชาติ เอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สิบเก้า
จัดที่เมืองหางโจวประเทศจีน เดิมทีเจ้าภาพมีความพร้อมอยู่แล้ว
แต่พอเลื่อนจากปี สองพันยี่สิบสอง มาจัดปี สองพันยี่สิบสาม
เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้มีความพร้อมเกินร้อยเปอร์เซ็นต์
นอกจากนักกีฬาที่เจ้าภาพดูแลอย่างยอดเยี่ยมแล้ว สื่อมวลชนก็เป็นจุดที่เจ้าภาพจีน
ดูแลอย่างเต็มที่โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกิน
จัดมาในรูปแบบบุฟเฟ่ราคาสุดถูกมื้อละยี่สิบหยวน
ประมาณเกือบหนึ่งร้อยบาท กินได้ไม่อั้น ทำบัตรแบบเติมเงินแค่นี้
ก็แน่นได้ทุกมื้อ มื้อเช้าจะแน่นหน่อยเพราะฟรี
อาหารที่เตรียมไว้ให้มีให้เลือกหลากหลาย คาวหวาน เมนูเพื่อสุขภาพ
น้ำหลากหลายชนิดหยิบได้ฟรีชากาแฟจัดได้เต็ม
ที่รวมๆแล้วเกินราคาที่จ่ายไปด้วยซ้ำ อีกจุดที่รองรับสื่อมวลชนเป็นจำนวนมาก
ชื่นชอบการจัดการแบบนี้เพราะมีเมนูให้เลือกหลากหลาย
โดยเมนูที่ชอบก็คืออาหารจีนเพราะอร่อยกว่าอาหารจีนที่บ้านเกิดหลายเท่า

ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามาตรฐานการจัดการของจีนเจ้าภาพเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของปากท้อง
ก็ทำให้บรรดาพี่น้องสื่อมวลชนในชาติเอเชีย
อิ่มท้องในทุกๆมื้อนะครับธนรัตน์ เฟื่องไทยกุล
รายงานจากกรุงหางโจวประเทศจีนครับ